สวัสดีครับทั้งสามท่านครับ วันศุกร์สดชื่นแบบนี้
หลังจากที่ฝนตกโปรยปลายลงมาอากาศเย็นสบาย
วันนี้พามาสูตรบรรยากาศความเขียวขจีแล้วก็นี่
ดอกกระเจียวนะครับเป็นดอกกระเจียวที่เรียกได้ว่ามีที่เดียวในประเทศไทยจริง

ปกติเห็นกันเป็นสีชมพูสีขาว

เขาบอกว่าตอนนี้เบ่งบานกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
นะครับที่นี่นะครับอุทยานแห่งชาติพาเจริญน้ำตกพาเจริญ
ที่จังหวัดตากนะครับใครจะไปเนี่ยนะครับตอนนี้ก็เปิดให้นักท่องเที่ยวได้ชมกัน
ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่ากำลังเริ่มเบ่งบานแล้วก็คาดการณ์ว่าจะไปโรยเนี่ยนะครับ
ในช่วงสิ้นเดือนนี้ดังนั้นมีเวลาหนึ่งเดือนนี่แหละนะครับ
ที่จะมีโอกาสได้ไปชมกันความสวยงามของดอกกระเจียวนี้
แล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้นะครับจากที่เราติดตามการพยากรณากาศมา
ก็พบว่าอากาศค่อนข้างดีนะครับฝนเนี่ยตกน้อยกว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ดังนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะว่า น้ำตกที่นี่ก็สวย
เป็นน้ำตกที่มีความสูง เก้าสิบสอง ชั้น ดูสิเป็นน้ำตกหินปูน เก้าสิบสอง ชั้นไหลลงมา โอ้โห
โหซึ่งนี่แหละครับถือว่าเป็นหนึ่งมนต์เสน่ห์ของน้ำตกในบริเวณพื้นที่แถบตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
จังหวัดตากจังหวัดกาญจนบุรีนี้นี่นะครับ
นอกจากที่นี่ตอนนี้ก็เป็นช่วงฤดูดอกกระเจียวเหมือนกันถูกไหมฮะ ที่อื่นๆก็ ใช่ใช่
เป็นดอกกระเจียวบานแต่ที่อื่นก็จะเป็นสีชมพูกับสีขาวนะฮะ
ทุ่งดอกกระเจียวเนี่ยก็ต้องไปแบบชัยภูมิเราก็จะนึกถึง

แต่ถ้าเกิดว่ามาที่อำเภอพบพระจังหวัดตากที่น้ำตกพาเจริญ

อย่างนี้นะครับทำลายทรัพยากรธรรมชาติ

นะครับเดี๋ยวให้ปล่อยให้คนอื่นได้ชมกันบ้างเดี๋ยวมาดูกันหน่อย

มาดูกันว่าสภาพอากาศตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง

ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้คลื่นจะเป็นยังไง
แล้วก็อากาศสามวันนี้เหมาะแก่การท่องเที่ยวจุดไหนบ้าง
คุณผู้ชมตอนนี้ปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไหนของเรา
ก็เป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ถ้าหากเทียบกับช่วงที่ผ่านมา สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา
ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ค่อนข้างที่จะอ่อนกำลังจากช่วงก่อนค่อนข้างเยอะ

พายุอย่างที่บอกนะครับว่าที่ก่อตัวในบริเวณพื้นที่ทะเล

วันนี้ยังไม่มีการก่อตัวของพายุที่มีขนาดใหญ่
แล้วก็มีขนาดรุนแรงพอที่จะเหนียวนำให้มรสุมดังกล่าว

ถือว่าค่อนข้างที่จะเบาแล้วก็สงบกว่าช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ฝนเช่นเดียวกันนะครับนี่คือสถานการณ์ฝนตอน

สังเกตว่าในรอบประเทศไทยของเรา
มีฝนตกเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยหลายพื้นที่นะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ซึ่งจังหวัดเหล่านี้ฟังดีนะครับ
จังหวัดน้องคายบึงกาลอุดรธานีสกลนครนครพนม
แล้วก็อุบลราชธานี ศรีสะเกดกาญจนบุรี ราชบุรี
พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่มีฝนตกอยู่ตอนนี้
ใครที่จะออกจากบ้านไปทำกิจกรรมต่าง
ก็ตรวจสอบสภาพอากาศ
ในพื้นที่ที่ได้แจ้งเตือนไปเมื่อสักครู่นี้
บางจุดบางพื้นที่อย่างเช่นราชบุรี

หลายวันนะครับอาจจะทำให้เกิดเรื่องของ

เป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตได้ในระยะนี้

โดยเฉพาะบริเวณฝั่งอันดามันก็พอจะออกทะเลได้บ้าง
แต่ว่าเรือที่จะออกทะเลก็ต้องระวังหน่อยนะครับ

คลื่นยังคงสูงประมาณสองเมตร

คงจะต้องมีความยาวมากกว่าหกเมตรขึ้นไป
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนหนึ่งวันที่ผ่านมา

ตรงนี้เรามีแนวภูเขากั้นอยู่นะครับ
ทำให้ฝนไม่สามารถที่จะข้ามเข้ามาในเมืองไทยของเราได้มากนักนะครับ
ซึ่งก็จะทำให้ในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันออกของประเทศไทย
ฝั่งที่ติดกับลาวฝนจะค่อนข้างบางตา
นะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนี่คือการคาดการณ์ สิบสอง ชั่วโมงนะครับสิบสอง
ชั่วโมงนี้ก็จะพบว่าฝนก็ยังไปออกันอยู่บริเวณฝั่งพม่านะครับ
โดยมีภูเขากั้นอยู่ส่วนฝั่งที่ติดกับลาวฝนนั้นค่อนข้างน้อย

แถวบริเวณจังหวัดน้องคายนครพนมแถวนั้นนะครับ
ที่มีฝนค่อนข้างเยอะกว่าบริเวณอื่น
ส่วนพื้นที่อื่นก็ที่ต้องระวังเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่เป็นแนวภูเขา
ส่วนใหญ่จุดเดิมที่มีฝนตกซ้ำนะครับ

ส่วนนี้คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนนะครับ
ก็จะพบว่าสีชมพูคือบริเวณที่มีปริมาณฝนตกสะสมเยอะนะครับ
นี่คำนวณไปก็จะพบว่า
อย่างที่ได้ดูภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เป็นภาพปริมาณฝนสะสมรวมกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หลักก็จะทรงเดิมนะครับ
วันนี้ไม่มีอะไรที่ร้ายแรงมากนักนะครับ
ซึ่งก็จะทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติขึ้นมาเนี่ย

แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ

ปัจจัยที่ทำให้เกิดเรื่องของฝนเนี่ย
จะแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็จะมาพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ก็ต้องระวังแล้วก็จับตาต่อไปช่วง
ท้องฟ้าฝนไม่ตก ท้องฟ้าเปิดเนี่ยแดดจะแรง อย่างที่บอกไปว่าเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์เข้ามาตั้งฉากอีกครั้งหนึ่ง นะครับจะมาตั้งฉากที่กรุงเทพช่วงวันที่ สิบหก ก็จะทำให้ มีลักษณะของถ้าเกิดไม่มีฝนตกเนี่ย แสงลำแสงของของดวงอาทิตย์เนี่ยจะแรงกว่าปกติ ครับค่ะ ครับ ค่ะ
ใครจะไปเที่ยวก็ทาครีมกันแดดไปด้วยนะครับ

อันนี้คือหนึ่งสัญญาณเตือนเรื่องของ

ในช่วงวันหยุดนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บดอกก่อน
ไปสูดดมสุนทรียภาพยามเช้า

ไปดูก่อนโอ้โหดูสิเนี่ย